เอาไปดูคลั่งยาอีกเรื่องคุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดสระบุรี
เหตุการณ์นี้ลูกชายคลั่งแล้วก็เอามีดฟันพ่อเลี้ยงเสียชีวิต
แล้วก็ฟันแม่แท้ของตัวเองอาการสาหัส
เรื่องนี้ล่าสุดตำรวจจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ

เนี่ยค่ะเป็นช่วงจังหวะตอนที่ตำรวจไปจับกลุ่มนายสามารถคลองแสนค่ะ
หนีเข้าไปในป่าห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามร้อยเมตร
คือตำรวจต้องทำงานแบบระมัดระวังนะคะ
เพราะว่านายสามารถมีอาวุธไปด้วย
ไม่ง่ามอย่างเดียวก็เอาไม่อยู่ต้องมียุทธวิธีในการเข้าไปถึงตัวนะคะ
ต้องชาร์จแล้วก็เอายึดมีดเอาไว้เขามีมีดนะคะ
หลังจากนั้นก็ควบคุมตัวไปสอบสวนค่ะ
เพราะว่าที่ต้องมาตามจับแบบนี้เนี่ย
ตำรวจก่อนหน้านี้ได้รับแจ้งบอกมีคนเสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บหนึ่ง

ที่ตำบลหนองบัวก็เข้าไปตรวจสอบ
ในบ้านพบศพนายสุวรรณอายุหกสิบสองปี
ซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงนะคะของนายสามารถ
ถูกของมีคมฟันหลายแห่งเลยค่ะ

แล้วก็นางสำรานอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นแม่แท้ของนายสามารถ
ก็ถูกของมีคมฟันที่ศีรษะเป็นแผลชะกัน
แล้วก็ที่ลำตัวอีกหลายแผล
อาการสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ส่วนนายสามารถเนี่ยก่อเหตุเสร็จก็หนีนะคะ
หนีเข้าไปในป่าจนกระทั่งสิบโมงเช้าเนี่ย
ก็เนี่ยค่ะพบในสามารถซ่อนตัวอยู่ในป่า
ก็ใช้เวลาเกลี้ยกล่อมกว่า สิบห้า นาที

เป็นภาพอย่างที่เราได้เห็นไปเมื่อตอนต้นข่าวเนี่ยค่ะ
นายสามารถตอนนี้ยังให้การสับสนนะคะ

แต่ยอมรับว่าก่อนเกิดเหตุเสพยาบ้าค่ะ
ตี ฮะ ไม้พองอะไร ติ้ว อ๋อใช้ติ้ว อะไรทำไมฆ่าเพราะอะไร
ตีแม่เพราะอะไร ทำไมถึงตีพ่อตีแม่ นี่เคลียร์บอกให้เคลียร์เลยคนคนเคลียร์ให้หมดอย่าถอยรถตำรวจเข้ามา ใช้นิ้วตีนิ้วตีหน่อยครับตีเนี่ยยังไงกันอยู่เนี่ย เสพครับ เสพยาป่ะ เนี่ยค่ะ
ก็มีข้อมูลเพิ่มเติมจากนายปราโมทที่เป็นน้องชายของนายสามารถนะครับ
บอกว่าพี่ชายเนี่ยเสพยาบ้าแล้วถูกจำคุกมาหลายครั้งแล้ว
แต่ปกติไม่เคยทะเลาะกับแม่แต่กับพ่อเลี้ยงทะเลาะกันหลายครั้ง